ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนูความรักยังไม่ได้จังหวะดีเด่น
แม้จะพบคนดีแต่ยังไม่ควรเริ่มเรื่องรัก
เรียนรู้กันไปก่อนที่มีคู่รักก็จะไม่ราบรื่น
ขึ้นขึ้นลงลงบ้างอย่าระแวงกันเกินไป
สุขภาพมีอาการป่วยไข้เล็กน้อยโดยเฉพาะช่วงปลายเดือน
ลูกหลานบริวารนำเรื่องไม่สบายใจมาให้ต้องไปสารหรือโรงพยาบาล
การเงินที่หวังไว้จะไม่ได้แต่ที่ได้จะไม่ได้คาดหวัง
แต่โดยรวมแล้วการเงินหมุนเวียนดีมีการลงทุนขยายกิจการเพิ่มขึ้น
แต่ธุรกิจเกษตรการเงินฝืดเคือง การงานมีแนวโน้มในทิศทางดี
มีโอกาสขยับขยายโยกย้ายสูงขึ้นผู้ใหญ่ส่งเสริมลูกน้องร่วมมือดี
งานปรึกษางานวิชาการจะสำเร็จได้โดยง่ายอย่างคาดไม่ถึง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์